ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ รักกัน
รักกันไม่กี่เดือนหรอกแต่ว่าผู้หญิงบอกเลิก
แต่ฝ่ายชายสิฝ่ายชายเกิดอะไรขึ้นนัดมา
มาที่ลานจอดรถในห้างเหมือนจะเคลียร์กัน
ท้ายที่สุดรัวยิงสี่นัด
ถามว่าฝั่งผู้หญิงเป็นอะไรไหมผู้หญิงไม่เป็น
มีคนโดนลูกหลงค่ะ คนคนนั้นน่ะเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยเลยอะ อ้าว
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ยิงกันที่ลานจอดรถในห้างแถวแถวธัญบุรีปฐุมธานีค่ะ
แล้วเจอฮอนด้าแจ๊สเนี่ยคันนี้โดนยิง
คุณผู้ชมเห็นรอยตรงไฟหน้าไหมไฟหน้าซ้ายอะ
แล้วก็กระสุนทะลุยางรถแตกเสียหายโอ้โหนี่นี่
เอาปากกาชี้ให้เห็นเลยว่ารอยด้านหน้าอันนี้ยางที่โดนยิงอะนะคะ
แล้วมีคนเจ็บ คนเจ็บคือนางสาวบุรัสกรขันแก้วอายุ สี่สิบห้า ปี
นางสาวบุรัสกรเนี่ยไม่ใช่แฟนเก่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
แต่เป็นคนที่โดนลูกหลงโดนยิงเข้าเอวซ้ายนัดหนึ่ง
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ไปสอบถามเจ้าของรถ
เจ้าของรถที่ถูกยิงคือนายพฤษกวินผู้พฤกษาอายุ สี่สิบเก้า ปี
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าผมก็มาเดินซื้อของที่ห้างนี้
ได้ยินคนพูดว่ามันมีเหตุยิงกันในลานจอดรถนะ
ผมออกมาดูอ้าวรถผมโดนยิง

ตัวผู้หญิงคนที่โดนยิงเข้าเอวอันนั้นก็ไม่รู้อิโนอิเน่

เราก็เลยต้องไปถามคนที่เคยคบกับคนก่อเหตุหน่อยละกัน
ชื่อว่าคุณมณีนุษย์อายุ สามสิบ ปี เธอเล่าให้ฟังแบบนี้
คนนี้นะคะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย

คบหากันแต่ว่าตอนนั้นคบกันได้สองเดือน
แล้วตัวฝั่งคุณมณีนุษย์เองนั่นแหละที่เป็นคนบอกเลิก
ฝ่ายชายเขาจะไปทำงานที่โน่นแม่สายเชียงราย
ก็มีการโทรมานะดอมนัดบอกว่าให้มาหาหน่อยสิ

ก็ไม่คิดไงว่าเขาจะพกปืนมา
เพราะว่าดูท่าทางเขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะก่อเหตุอะไรเลย
ทีนี้ตอนที่นัดมาเจอกันเนี่ย
ยังมีการแบบเอ้ยฝากกุญแจรถฝากกุญแจห้องหน่อยนะ
เดี๋ยวเขาจะไปทำงานที่แม่สาย
ไปต่างจังหวัดไปไกลไปนาน
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็บอกโอเคได้เดี๋ยวดูให้

เพราะว่ามีหมาที่เขาเลี้ยงอยู่ไง

ลองฟังเสียงทางคนที่เคยคบกับผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
คือกลายเป็นว่าตอนที่เธอได้ยินเสียงปืน
คือเธอก็ตกใจมากแล้วทำอะไรไม่ถูก
โทรเรียกพ่อแล้วเธอออกจากตรงนั้นเลยนะ
ครับคิดว่าเขายิงตัวตายไง
คิดว่าผู้ชายที่เคยคบด้วยยิงตัวตายแน่เลย

สักพักหนึ่งพอไปตั้งสติได้

เลยกลับมาแล้วพอกลับมาดูก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อ

แล้วก็มีทั้งรถที่โดนลูกหลงแล้วก็คนที่โดนลูกหลง

ตำรวจก็ บอกว่าหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขาก่อเหตุ

เดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดอีกค่ะ
เอามาประกอบสำนวนคดีแล้วก็แจ้งข้อหา

หนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บและรถอีกหนึ่งคันที่เสียหายนะคะ